คุณผู้ชมพูดถึงดาราสาวหน้าหมวยหน้าเด็กโอ้โหยกให้คนนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมไทยอายุเธอถูกไหมคะ
คุณออมสุชาค่ะเพิ่งจัดงานวันเกิดไปเมื่อวันที่เก้ามกราคม

คือถ้าดูหน้าทายไม่ค่อยถูกแต่เราดูประวัติการทำงานของเธอเนี่ย
เติบโตมาพร้อมกับรายการที่เธอทำเลขสามแตะแล้วอะ
ปีคุณผู้ชมคนถามกันใหญ่ว่า สามสิบสาม แล้วจริงเหรอทำไมหน้าเด็กขนาดนี้ค่ะ
ยิ่งพอน้องออมตัดผมสั้นนะคะโอ้โหหลายคนแบบแทบไม่เชื่อเลยล่ะค่ะ
ซึ่งวันเกิดค่ะเธอก็ไปทำบุญพร้อมครอบครัวนี่แหละค่ะ
แล้วก็ด้วยความคิดถึงนะคะพี่แจ๊กกะลีนก็เลยขอวีดีโอคอลซะหน่อย
ถามนางหน่อยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยหวานใจพี่แอมเนี่ยเขาให้ของขวัญเป็นอะไร
เปิดกล่องมาเนี่ยเป็นแหวนเพชรหรือเปล่าเขาจะคุกเข่าขอแต่งงานไหม
เพราะว่าดิฉันก็ลุ้นคู่นี้เหมือนกันว่าเขาน่ารักมากนะคะ
ไปฟังทั้งหมดจากน้องออมสุชาคนน่ารักเลยค่ะ
จัดแบบ new normal ค่ะ ก็คือเราอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ วันนี้ไม่ได้ปี
นี้ไม่ได้ออกไปไหนค่ะจัดที่บ้านเพราะว่าเรา

ของทุกๆคนเนาะ มีของขวัญชิ้นพิเศษด้วยเซอร์ไพรส์ไหมคะจากพี่แอมนะ อ่า เออ ค่ะพี่แอมค่ะพี่แอมให้อะไรเอ่ยคะ รู้ได้ไงอะ ก็ เซอร์ไพรส์ค่ะ
ไม่บอกได้ไหมอะ ขอเป็นความลับได้ไหมอะนั่นแหละก็เป็นของของขวัญที่แบบเออเราก็เซอร์ไพรส์แต่เราก็ชอบมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ
คือ แบบเครื่องประดับเครื่องประดับอะไรอย่างงี้ก็
พี่แอมแบบเอ้ยแบบว่าอยากแต่งงานไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เคยพูดเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ดำเนินชีวิตไปก่อน
ช่วงนี้ออมว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ timing ที่ดีเท่าไหร่หรอกค่ะ
เขาบอกว่าน้องออมสามสามแล้วแต่ว่ายังหน้าเด็กเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้

จริงหรือเปล่าก็ต้องขอบคุณนะคะ
ก็จะพยายามเด็กอย่างนี้ตลอดไป

คุณผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกที่นางตัดผมสั้นนะ

เห็นบอกว่าเถียงกับพี่แอมตั้งนาน

เหมือนได้แฟนใหม่ที่เด็กลงแต่ก็เป็นคนเดิม

ยาวแล้วนะ ยาวแล้วนะอย่าว่านะ